พื้นที่แนวลำน้ำโขงถูกจับจองตั้งแต่แดดร่มลมตกในวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด หรือวันออกพรรษา
ช่วงค่ำที่ฟ้ามืดมิดเป็นเวลาที่ชาวบ้านต่างตั้งตารอดูบ้างไฟพญานาค
ดวงไฟสีแดงอมชมพูที่ลอยขึ้นจากแม่น้ำโขงด้วยความเชื่อความศรัทธาว่าเป็นดวงไฟที่เกิดจากพญานาค
ปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคมีให้เห็นในพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขง
ทั้งจังหวัดบึงกาฬและหนองคายที่มีผู้พบดวงไฟลอยขึ้นกว่า ยี่สิบ จุด
ไม่เพียงในแม่น้ำโขงแต่ยังพบตามหนองน้ำลำห้วย
ที่อยู่ไม่ไกลจากลำน้ำโขงราวห้าร้อยเมตร เมื่อการปรากฏของดวงไฟปริศนาทำให้มีผู้ต้องการพิสูจน์
และมีไม่น้อยที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของมนุษย์
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งได้ถ่ายทำรายงานพิเศษ
ได้ให้ทหารลาวใช้ปืนคาบินยิงขึ้นฟ้า
เมื่อมีแสงปรากฏขึ้นก็ได้ยินเสียงเฮจากผู้ที่รอชมบั้งไฟพญานาคจากฝั่งไทย
เมื่อรายงานพิเศษชิ้นนี้ออกอากาศกลับถูกต่อต้านจากคนในพื้นที่
และมีการเปรียบเทียบดวงไฟที่ปรากฏจากลำน้ำโขงกับแสงไฟจากปืนพบว่า
แสงที่เกิดจากปืนมีเสียงมีควันวิถีการพุ่ง สี่สิบห้า องศาและเร็วมาก
ต่างจากลูกไฟปริศนาที่พุ่งขึ้นมาวิถีตรงพุ่งช้ากว่าไม่มีควันไม่มีเสียง
รวมทั้งต่างจากดอกไม้ไฟที่แสงจะดับหายไปในอากาศ
ทั้งที่ดวงไฟยังโตอยู่ไม่ได้หรี่ลงแล้วค่อยดับ
แล้วไม่ได้โค้งตกลงมาเหมือนดอกไม้ไฟ
ผ่านมา สิบเก้า ปีปริศนาของบั้งไฟพญานาคยังมีผู้ต้องการพิสูจน์
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมภพขำสวัสดิ์เจ้าของเพจ เฟซบุ๊ก
พิสูจน์บ้างไฟพญานาคยื่นหนังสือต่อสถานเอกอัครราชทูต
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย
เพื่อให้ตรวจสอบ สิบ หมู่บ้านในเมืองปากงึม นครหลวงเวียงจันทร์
และเมืองท่าพระบาทแขวงบริคำไซ หลังเขาใช้เวลา สิบ ปีในการพิสูจน์
เชื่อว่ามีการยิงลูกไฟจากฝั่งลาวไม่ได้เกิดลูกไฟจากแม่น้ำโขง
รวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลว่าเป็นการยิงเพื่อเฉลิมฉลอง

ไม่ว่าดวงไฟปริศนาจะเกิดขึ้นจริงตามความเชื่อความศรัทธา
หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้น แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า
ค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นช่วงเวลาที่เม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาในจังหวัดหนองคาย
มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน จากนักท่องเที่ยว สามแสน คน

เสียงชโยโหร้องตอนลูกไฟพุ่งเสียดฟ้า
เสียงสวดมนต์ไร่คาถากราบไหว้บูชา

ที่ผูกพันกับความเชื่อพญานาคมาช้านาน